แต่ถ้ายังนึกว่าจะไปเที่ยวไหนไม่ออกเรามีมานำเสนอนะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราจะพาไปดูอะไรดอกไม้
พาไปดูดอกไม้และการต้อนรับเดือนแห่งความรักกันไปในตัวด้วยนะคะ
เดือนแห่งความรักวันวาเลนไทยที่จะถึงนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งดอกไม้ทุ่งดอกเบนจมาศที่ตอนนี้เบ่งบานสวยงามไปหมดเลยค่ะ
ไปที่งานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่า
เอาดีเอาหมวยใบตอง
เบนจมาสบานในม่านหมอกค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละค่ะ
งานนี้เขาจัดขึ้นที่บริเวณสวนเกษตรสาธิตตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
คุณดูสิคะดอกเบนจมาสเขาเบ่งบานไปทั่วสวนเลยค่ะ
งานนี้นะเขาจัดยิ่งใหญ่มากแล้วก็จัดเป็นประจำทุกปี
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสกับอากาศหนาวในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ช่วงเดือนแห่งความรักนี่คือ

แผงสอน ค่ะ แผงสอน
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีค่ะ
ก็ร่วมกับชาวชุมชนในพื้นที่

เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความสวยงามของดอกเบนจมาศ
หลากหลายสีสันที่เบ่งบาน
กลางอากาศหนาวเหมือนอยู่ท่ามกลางม่านหมอกแบบนี้
ด้านหลังเป็นวิวแบบทิวทัศน์ภูเขาสวยงาม

นอกจากจะได้ชมความสวยงามของดอกเบนจมาศแล้วนะคะ
ภายในงานเขายังมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันแห่งความรัก
อย่างเช่นการจดทะเบียนสมรสหมู่
แล้วก็การประกวดภาพถ่ายคู่รักชิงเงินรางวัล
เรียกได้ว่าวาเลนไทยปีนี้นะ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมกับความสวยงามของดอกไม้
แล้วเติมความหวานกันแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ใครอยากจะไปสัมผัสไปดื่มดำกับบรรยากาศสวย

ท่ามกลางดอกไม้ที่เบ่งบานงดงามทั่วทุ่งแบบนี้
ไปกันได้นะคะที่งานเบนจมาสบานในม่านหมอก
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เขาจะจัดไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ตั้งแต่วันที่แปดนะคุณผู้ชมแปดถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ยาวเลยนะนี่เตรียมวางแผนไปได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววังน้ำเขียวเนี่ยนะอากาศดีมาก
คุณบอกว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยฝุ่นควันมลพิษมันเยอะ

เพราะว่าวังน้ำเขียวเป็นจังหวัดเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ที่มีโอโซนบริสุทธิ์ติดอันดับโลก
เขาบอกเป็นอันดับเจ็ดของโลกเลยอะ ให้เต็มปอด
เอาอีกทีขออีกที รูจมูกบานหมดแล้ว

เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน

แต่ถ้าออกทางอื่นเนี่ยโอ้อยู่ด้วยไม่ได้